เดี๋ยวให้ไปดูภาพค่ะห้องน้ำของนักเรียนหญิงนะคะ
โรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสดตำบลคลองใหญ่
อำเภอองคารักษ์จังหวัดนครนายก

อยู่ในห้องน้ำนะคะห้องน้ำของนักเรียนนะคะ
มูลนิธิร่วมกระตันยูจุดองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ

ห้องน้ำหญิงมสามเห็นไหมคะ

งูเนี่ยเลื้อยไปขดใต้กระถางน้ำ

เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนะคะปีนกำแพง
ใช้เวลาอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงนะคะงูเห่าตัวยาวกว่าสองเมตรนะคะ โอ้โหแล้วมันจะหนี โอ้โห
เอาหางมุดลงไปในนี่เลยฮะ โอ้โหมีเสียงเชียร์ด้วยค่ะคนก็มาลุ้นมาเชียร์ให้เจ้าหน้าที่จับให้ได้เนี่ยพยายามจะ
คือห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องน้ำที่จุดด้านหลังเนี่ยจะเป็นคลอง
แล้วมีย่าขึ้นรกนะฮะตัวนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทางโรงเรียนเนี่ยสร้างกำแพงล้อมรอบเอาไว้แล้วล่ะ
แต่งูมันก็เข้ามาเกือบทุกปีอะนะทุกปีต้องเจอนะฮะ
มันก็คงจะเลื้อยข้ามกำแพงมานะครับ
งูเห่าตัวนี้เนี่ยวันนี้ไปอยู่แถวหน้าห้องน้ำ
มีนักเรียนหญิงเนี่ยจะมาเข้าห้องน้ำเจองูฮะ
ก็โชคดีมากที่งูเนี่ยมันไม่ฉกมันไม่กัดเอานะฮะ
จังหวะนั้นน้องบอกน้องก็ตกใจ งูมันก็ตกใจ
ค่ะมันก็เลื้อยเข้าไปแอบอยู่ในห้องน้ำนะฮะ
ก็เลยแจ้งคุณครูคุณครูก็แจ้งเจ้าหน้าที่มา
นี่ค่ะกู้ภัยก็จับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ